เป็นเพื่อนเขาจะทิ้งกันได้ลงคอเหรอคุณผู้ชมค่ะ
คือพี่วิลลี่เขาเตรียมตัวจะย้ายไปอยู่อเมริกา
เสนาหอยว่าไงอะจะต้องอยู่คนเดียวเหรอ
คุณผู้ชมคะไปดูเรื่องนี้กันนิดนึงนะคะ

เนี่ยยิ่งตัวพี่หอยเองก็ตกใจยิ่งกว่าเราอีก
มันมีความใจแบบหายแวบบวกรวมไปด้วย

เพราะว่าตอนจะขายบ้านเนี่ยพี่วิลลี่เขาโทรมาบอกสั้นว่า
หอยหอยเดี๋ยววิลลี่เนี่ยจะย้ายแล้วนะ
เอ้าแค่นั้นแล้ววางสายไปเลย
ไม่ได้อธิบายอะไรเพิ่มเติมเลยอะ
ปล่อยให้พี่หอยเนี่ยทั้งใจหายทั้งเคว้ง
ในใจพี่หอยก็คือคิดทบทวนแล้วนะคุณผู้ชม
คิดถึงขั้นแบบเฮ้ยหรือเราจะตามพี่วิลลี่ไปอยู่อเมริกาด้วยเลยดีอะ
แต่ปรากฏว่าภายหลังเนี่ยได้พูดคุยทำความเข้าใจกันใหม่ค่ะ
พี่วิลลี่เนี่ยจะย้ายไปแค่ครอบครัวของตัวเอง
ส่วนพี่วิลลี่นะนะยังทำงานที่เมืองไทยอยู่
ก็มีการเดินทางแบบไปไปมาระหว่างเมืองไทยและอเมริกา
พี่หอยทีนี้ได้ยินแล้วก็เฮ้ย
แค่ปากซอย เออฉันโล่งใจสบายใจอยู่ผ่อนบ้านที่ไทยต่อละกัน

ไปฟังเสียงคนโดนเพื่อนแกล้งแรงหน่อยจ้า
พาดหัวข่าวตกใจมาก
ผมยังอ่านผมยังตกใจอ๋อไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้นแล้ว
เขาบอกว่าเขาจะทำงานทำงานเดือนนึงนะ
แล้วก็พักเดือนนึงไปหาลูกแล้วก็กลับมาเดือนนึง
เออก็ยังดีก็ยังยังรู้สึกว่าเรายังมีสายตาคู่นั้นอยู่กับเราอีก
ผมก็ไม่ค่อยมีเพื่อนนะฮะจริงแล้ว มีอยู่คนเดียว
ฉันก็ว่าฉันอ่านข่าวนี้ทำไมสงสัยทำไมเขารักพี่วิลลี่จังเลย
พี่หอยเขาไม่ค่อยมีเพื่อน โอ้ยเอ็นดู
แต่เอาจริงถ้าเราซี้กันขนาดนั้นวันหนึ่งหายไปนี่ก็ใจหายนะ
นี่นี่คุณพลอยหายไปสิบห้าวันนี้ฉันใจหาย
เวกโห กลับอยู่กลับอยู่กลับอยู่ จะกลับมาปะเนี่ยพลอย
คิดว่าต้องขายบ้านตามไปเชียงใหม่แล้ว ว้าย